ในวันนี้นะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
พันเอกพิเศษสุรชัยมณีเทศ
หรือคุณพ่อของนักร้องนักแสดงชื่อดัง

ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณพ่อล้มป่วย

ก่อนจะเกิดการติดเชื้อที่ปอด
และจากไปอย่างสงบในวัย หกสิบเก้า ปีค่ะ
เริ่มพิธีนะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ
คุณโย่งและครอบครัวได้มีการทำพิธี

มายังสาราทักษินาประดิษฐ์สาลาใหญ่เมนหนึ่ง

ในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะรายงานมาว่า
คุณโย่งเนี่ยยังอยู่ในอาการที่โศกเศร้าตลอดเวลาค่ะ
และบางช่วงนะคะมีอาการน้ำตาซึมร้องไห้ออกมาด้วย
และวินาทีที่บีบหัวใจมากๆค่ะ
ก็คือช่วงเวลาที่คุณโย่งร้องเพลงให้คุณพ่อ
เป็นการส่งดวงวิญญาณให้กับคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
เพลงที่คุณโย่งเลือกมาร้องนะคะ
เพลงแรกก็คือเพลงน้ำตาลใกล้มดของวงสุนทราพร
ซึ่งเป็นวงดนตรีโปรดของคุณพ่อด้วยค่ะ

ก็คือเพลงที่มีชื่อว่าอยากกลับไปหานะคะ
เพลงนี้เนี่ยเป็นบทเพลงของวงอาร์มแชร์เองนะคะ
และที่คุณโย่งเลือกนำเพลงนี้มาร้อง
ก็เป็นการสื่อแทนความรู้สึกของลูกที่อยากจะส่งถึงคุณพ่อค่ะ
และต่อด้วยเพลงขอให้เหมือนเดิม

คุณแม่ค่ะได้เดินมากอดปลอบลูกชายด้วยนะคะ

ขณะที่ภรรยาอย่างคุณก้อยเองก็คอยอยู่เคียงข้าง
แล้วก็คอยส่งกำลังใจให้สามีไม่ห่างเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำเอาแขกเรือในงาน
น้ำตาซึมไปตามกันเหมือนกันนะคะ
เราไปชมภาพบางส่วนกันค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
ต่อการจักรไปในโอกาสนี้มาอีกครั้งด้วยนะคะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ